ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้จับตาหน้าจอไทยรัฐทีวีอย่ากระพริบนะคะ
รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
เป็นสะพานเทียบเชิญทั้งสองฝ่ายคือคนที่ตั้งหลักท้าก่อนเนี่ย
คุณเอ๋ปรินาไกลคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
จำได้ไหมคะมีการโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายบอกว่า
อยากได้มายแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยมาดีเบตมา คุยกันในรายการครับ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
ขอท้าเด็กซะหน่อยขอท้าเด็กหน่อย
ใช่ซ้ายดาวเด่นสภาปะทะขวาดาวเด่นราษฎรหก
จะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันนะคะ
ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ในการชูสามนิ้ว

คุณเอ๋ปรินาเขาก็ชูเหมือนกันสามนิ้ว

อันนี้ฮะแหมยิ้มแย้มแจ่มใส

Love ดูสดใสนะเนี่ย

ทั้งคุณเอ๋ปรินาไกลคุบสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
กับน้องมายพัสราวลีธนกิจวิบูลผลนะคะ
เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์

เป็นแก่นำกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
ทีนี้เราไปถามถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม

พร้อมแค่ไหนถามใจทั้งสองคนดูค่ะ

มองว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่า
การชุมนุมเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไร
ทำไมต้องลงถนนทำไมต้องมาชุมนุม
แล้วก็เชื่อว่าคุณเอ๋น่าจะมีคำถามที่อยากถามเธอหลายอย่าง
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะใช้เวทีของคุณจอมขวัญเนี่ยนะคะ
ในการอธิบายความให้คุณเอ๋ ได้รับ ฟัง ที่ จะต้อง ทราบ
พรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละจะมีคนไปให้กำลังใจเธอด้วย

น้องมายเนี่ยเธอพูดกับนักข่าวของเรานะฮะ
แต่ว่าท่วงทำนองไม่เหมือนตอนที่

ขึ้นเวทีในการปราศัยของกลุ่มผู้ชุมนุมเลยนะฮะ
ค่ะตอนขึ้นเวทีนี้จะดุดันหน่อย
ดุดันฮะ ค่ะ ส่วนคุณเอ๋ปรินานี่คะ
ก็ยืนยันว่าพร้อม ถึงพร้อม มาก มองว่าก็เป็นการที่ดีเหมือนกัน
กไก่ล้านตัวค่ะเพราะว่าเป็นคนโพสต์ท้าทายไปเองนะคะ
ตัวเธอจะพูดคุยอยู่บนหลักการ

ก็ขอให้ทางน้องมายพูดคุยอยู่บนหลักการ

ว่าคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน

จะไปเจอรายการพี่จอมขวัญเห็นสัมภาษณ์น้องมายอยู่กับใครจำไม่ได้ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญเอ อย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ วันนี้เยาวชนแสดงออกเนี่ย คือบางอย่างเอก็ไม่เข้าใจว่า
คิดได้อย่างไร แล้วก็ก็อยากจะคุยนะคะ จริงๆเขาไม่ใช่เยาวชน ไม่ใช่รุ่นลูกนะคะเขายี่สิบห้าค่ะเขาแค่ยังเรียนไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ถือเป็นประชาชนคนหนึ่ง

มีวุฒิภาวะพอที่จะที่จะ

แล้วตัวหนูเองหนูก็เชื่อว่าเราสามารถคุยกันได้โดยดีค่ะ
พี่ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องมาอารมณ์ขึ้นใส่กัน

ทั้งนี้ก็คือ การพูดคุยกันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แล้วก็การพูดคุยกันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจกันได้มากขึ้น

หนูเชื่อว่าทางพี่เอ๋เองน่าจะมีคำถามหลายคำถามที่อยากจะถาม

ซึ่งหนูก็พร้อมที่จะตอบแล้วก็พร้อมที่จะอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังค่ะ

เดี๋ยวต้องจับตามองว่าในรายการเนี่ยน้องมายเนี่ย
เข้มข้นขนาดไหนจะใช้ท่วงทำนองท่าที
เหมือนตอนที่กล่าวปราศัยบนเวทีของการชุมนุมหรือเปล่า
แล้วคุณเอ๋เมื่อกี้จะเรียบร้อยแบบเมื่อกี้หรือเปล่า

จะเลิฟแบบนี้หรือเปล่าด้วยนะคะ
เอาล่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ใช้เวทีนี้แหละ
ในการที่จะอธิบายความความรู้สึกเหตุผลของทั้งสองฝ่ายให้ฟังกันและกันเนี่ยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะในการที่จะทำให้มาพบมาเจอกัน
แล้วก็ใช้วิธีการในการพูดคุยกันนะฮะ
เราฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะครับ
คุณผู้ชมฮะในโลกโซเชียลมีการแชร์กันนะครับ
ว่าคนที่มาร่วมชุมนุมของฝ่ายหนึ่งเนี่ย
โอ้โหมาแล้วก็ได้รับเงินด้วย

ได้รับการเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนะครับ

ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณบินบรรลือฤทธิ์
ตกลงแล้วมาเล่นสนามนี้เต็มตัวเหมือนกัน
ในการที่จะเชิญชวนคนที่จะมาปกป้องสถาบัน
ชุมนุมกันที่หน้าวัดพระแก้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
ดูกรณีของพี่บินบรรลือฤทธิ์กันก่อนนะครับ
โดยพี่บินได้โพสต์ข้อความนี้ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
ใจความสำคัญก็คือเชิญชวนชาวไทย
ที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในหัวใจ
เสื้อเหลืองและเสื้อสีชมพู
รวมตัวกันที่หน้าวัดพระแก้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้า
เวลา สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็น
พร้อมฝากไปถึงหน่วยงานระดับอำเภอและจังหวัด
ให้จัดกิจกรรมสำหรับการแสดงออก
เพื่อปกป้องสถาบันให้ประชาชนออกมาเยอะ
หากไม่เริ่มก็คงจะยากที่พี่น้องจะออกมา
พร้อมยืนยันว่าจะเดินทางไปทุกที่
ที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อปกป้องสถาบันนะฮะ
นี่คือสิ่งที่พี่บินบรรลือฤทธิ์ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
ขณะที่พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าจริงแล้วทีมข่าวก็อยากจะสัมภาษณ์พี่บินเหมือนกัน
แต่ว่า พี่ไทยบอกว่าพี่บิน ติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัด

แต่ว่าพี่ไทยเอกพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายครั้ง
ในการที่จะช่วยพูดให้กับพี่บินเหมือนกัน
บอกว่าที่พี่บินพูดถึงเรื่องของการชูนิ้ว

ก็ยังย้ำว่าจริงแล้วพี่บินเขาหมายถึงการชูนิ้วกลาง
ในขบวนเสด็จอะไรแบบนี้ถ้าเห็นตบเลย
แต่ถ้าการชูสามนิ้วเป็นการเรียกร้องกิจกรรม
เรียกร้องการชุมนุมเนี่ย พี่บินเขาไม่ได้ว่าอะไร
อันนี้พี่เอกพันธ์เขาก็ยืนยันในตรงนี้ให้พี่บินด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็คุณเอกพันธ์เขายืนยันว่าไม่ใช่เป็นการจัดม็อบชนม็อบ
แต่เป็นการแสดงพลังของคนไทยที่มีใจรักผืนแผ่นดินไทย
และต้องการปกป้องสถาบัน
โดยหากกิจกรรมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนประสบความสำเร็จ
ก็จะเดินสายแสดงพลังไปทุกจังหวัดทั่วประเทศ
นี่กรณีของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ

ก็มีการชุมนุมกันของกลุ่มประชาชนสวมเสื้อสีเหลือง
เดินทางมารวมตัวกันบริเวณภายในสวนลุมพินี
หลังจากที่นางทยาทีพสุวรรณอดีตแก่นำกปปศ.
ได้ประกาศเชิญชวนประชาชนสวมเสื้อสีเหลือง
ร่วมแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันนะครับ
ก็มีประชาชนมาตามนัดหมายกันเยอะนะฮะ
โดยมีนายแพทย์ตุลสิทธิสมวง
แล้วก็อีกคนนึงนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ
ก็มีการพูดมีการนัดกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมในรอบต่อไปด้วยนะครับ
ส่วนนี้แหละฮะคลิปที่มีการแชร์ออกมา
ในโลกโซเชียลนะฮะแชร์คลิป
บอกว่าจ้างคนมาชุมนุมสนับสนุนรัฐบาล
แล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น

กำลังพูดคุยกับคนที่ถ่ายคลิปว่า
ได้ไปที่หน้ารัฐสภามา
แล้วก็รับเงินว่าจ้างมาชุมนุมสนับสนุนรัฐบาล
คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
เห็นพูดถึงรัฐสภาจึงสงสัยก็เลยไปถามดู
ในคลิปก็มีการถามว่าอ้าวแล้วเขาจ่ายเงินให้ตอนไหนอย่างไร

แล้วก็การเลี้ยงดูปูเสืออาหงอาหารเป็นยังไง
ดูคลิปที่เขาเผยแพร่ในโลกโซเชียลกันหน่อยฮะ
แล้วแล้วไปตรงตรงไหนพี่

เลยครับ เหรอเอาวันนี้มันยังไม่จบไม่ใช่เหรอ
มันจบแล้วตรงนั้นฝ่ายฝ่ายนู้นมันมันไม่มา
เมื่อคืน ไฟค้างไว้เนี่ยเดี๋ยวยื่นไปแล้ว เพราะ

จบงานก่อนค่อยจ่าย อ่า ก็คือรถไปรับแล้วขึ้น
ไม่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างเดียว

แน่นอนนะฮะเจ้าของเฟสก็คือคุณไทยกรพลสุวรรณ

ก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับ
บอกว่าคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

แล้วก็คลิปเหตุการณ์ต่างที่มีการบันทึก
เบื้องหลังของการชุมนุมของบางกลุ่มบางที่
บอกว่าได้รับเงินค่าจ้างคนละ หนึ่งพัน บาท

ทีนี้คุณไทยกรเขาตรวจสอบไป
คือเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ก็เลยนำมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบ

คุณไทยกรมองว่าการจ้างคนมาร่วมชุมนุม
เอ้าถ้าไม่ใช่ความผิดทางกฎหมาย
แต่สิ่งที่จะต้องสืบหาข้อเท็จจริงก็คือ
เงินที่เอาไปจ้างคนเอาไปแจกเงินให้มาร่วมชุมนุมเนี่ย
มันเป็นเงินส่วนตัวของใคร
หรือว่าเป็นเงินงบประมาณของส่วนราชการหรือไม่
ถ้าเป็นเงินงบประมาณส่วนราชการ
โอ้โหมันต้องเข้าข่ายความผิดนะสิฮะ
เรื่องนี้เป็นการลดทอนคุณค่าของผู้ชุมนุมกลุ่มนั้น
เพราะผู้ชุมนุมไม่ได้ไปร่วมด้วยจิตสำนึก
และการมีส่วนร่วมในอุดมการอย่างแท้จริง
ทีนี้ครับก็เลยฝากไปถึงผู้มีอำนาจรัฐ

ว่าการนำคนมาร่วมชุมนุมเพื่อสนับสนุนรัฐบาลจำนวนมาก

เหมือนที่ฝั่งผู้ชุมนุมฝ่ายตรงข้ามเขากล่าวอ้าง
มันก็จะเกิดความเสียหายนะฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องร้อนในโลกโซเชียล
แล้วก็โยงเรื่องของการเมืองและการชุมนุมนะครับ